อีกหนึ่งคนที่เห็นคลั่งรักเหมือนกันก็คือหนุ่มนายนพัฒน์
โอ้โหหนุ่มคนนี้บอกเลยว่าไปที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ก็โดนคนสนิทแซวเรื่องนี้อยู่ตลอดนะ
รวมไปถึงผู้จัดละครอย่างพี่แอนทองประสม
มันอดไม่ได้ที่จะแซวน้องชายสุดที่รักกับเขาเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าในละครเรื่องแค้นเนี่ยโอ้โหในบทบาทเขาจะฟาดฟันเชื่อดเฉือนกันยังไงก็ตามแต่

คนที่ดูแฮปปี้อารมณ์ดียิ้มทั้งวันเนี่ย
ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกค่ะพระเอกของเรื่องนี่แหละนายนพัฒน์ค่ะ
คือหลายครั้งนะพี่แอนบอกแหมมันอดแซวไม่ได้จริง
คือยิ่งแซวหนุ่มนายก็ยิ่งเขินแล้วยิ่งเขินไปยังไง
มันยิ่งน่ารักมันเป็นตลกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปฟังพี่แอนเขาเมาส์กันหน่อยนะคะ เขาดูเหมือนแบบเด็กที่แบบ เด็กที่มีความรักแบบ

ถามไหมว่าพี่แอนจังหวะนั้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุหรือมันหมั่นเขี้ยวหมั่นไส้หนุ่มเจมส์จิเขาตรงไหนหรือเปล่าถึงได้ไปตะครุบมือเขาตรงนั้นหมับเขาให้นะรู้ไหมคะว่าพี่แอนเขารู้สึกยังไงหลังจากเหตุการณ์นั้น ตั้งใจฟังพี่แอน ค่ะ
เขารีวิวให้ดีนะคะทุกคน
นึกว่าโตแล้ว เตรียมโตแล้ว เตรียมโตแล้ว เอยตกใจแต่ว่า ก็ต้องขำๆอะ
พี่ก็เลยรู้แล้วเจมไม่ใช่เด็กน้อยสำหรับพี่ต่อ
จ้าเจมส์บอกผมไม่เด็กนะครับ
หมายถึงอายุไม่ได้เด็กแล้วนะเขาโตเป็นนุ่มแล้ว

มันเป็นจังหวะแบบบังเอิญพอดี
เผลออะไรกันไปนะคุณผู้ชมนะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่พี่แอนเนี่ยมาออกมาอัปเดตก็คืออาการป่วยของสาวแต้วนัทพรนะคุณผู้ชมนะ
คือตอนนี้อย่างที่ข่าวเราได้ดูกันไปเนาะว่าแต้วเนี่ยกำลังรักษาโรคอฮิวาตกโรคอยู่นะคะ
แต่เชียงมีสปีริตแรงค่ะคุณผู้ชมถอดสายน้ำเกลือมาเข้าฉากค่ะ
พี่แอนยอมรับเลยว่าโอ้โหแต้วเนี่ยคือใจสู้ที่สุดในฐานะผู้จัดเนี่ยประทับใจแล้วก็ชื่นชมในความทุ่มเทของนางมากจริง
ส่วนตอนนี้นะน้องดูอาการดีขึ้นแล้วละครเรื่องแค้นที่แต้วแสดงเนี่ยก็เหลืออีกแค่สี่คิวก็เตรียมปิดกล้องละ
ใครที่รอดูละครเรื่องนี้อยู่ก็เตรียมแซ่บกันได้เลยนะคุณผู้ชมนะยังไงก็ส่งกำลังใจให้แต้วหายไวนะจ๊ะ